การแสดงเห็นว่าเราก็มีความเป็นสากลในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ ซึ่งนี่เป็นโครงการนำร่อง เราเห็นว่าสุภาพสตรีมีขีดความสามารถมีความรู้ความสามารถไม่แพ้นายทหารชาย เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีนโยบายที่จะรับนักบินหญิงเข้ามาเป็นเป็นชุดแรกครับ
สวัสดีค่ะ มาตามนัดค่ะคุณผู้ชมเคยพูดไว้แล้ว แล้วก็รอกันมานาน เริ่มต้นแล้วนะคะสำหรับการรับสมัครนักบินหญิงของกองทัพอากาศ
คุณผู้ชมพูดเองโปรยเองขนลุกเลยค่ะ
นี่เขายังเพิ่งรับสมัครยังไม่จบวันรับสมัครนะคะ
แต่เราต้องดึงมาคุยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเหลือเวลาอีกสองวันด้วยกัน
จนถึงตอนนี้มีสมัครไปแล้วทั้งหมด แปด คนนะคะ
ย้ำนะคะยังสมัครได้อยู่แล้วที่เราจะคุยกันคือเป็นผู้สมัครนะคะ
ส่วนผ่านไม่ผ่านไม่รู้เดี๋ยวจะพยายามกดดันในรายการ
ต้องมาออกรายการแล้วต้องให้ได้นะต้องให้ผ่านนะ
วันนี้สามท่านจะคุยกับดิฉันในรายการถามตรงวันนี้นะคะ
ท่านแรกโฆษกมาค่ะโฆษกอธิบายให้ฟังค่ะว่าท่านเอาจริงหรือเปล่าคะ
หรือ พี อาร์ เล่นๆคะโฆษกของกองทัพอากาศนะคะ
พลอากาศตรีพงศักดิ์เสมาชัย แล้วก็อีกสองคนนะคะ
เรียกชื่อเล่นก่อนนะคะน้องเอิงคนนึงนะคะเป็นผู้สมัครคนหนึ่ง
อีกหนึ่งคนเรียกน้องพิซซ่าสวัสดีทั้งสามท่านค่ะสวัสดีค่ะ
คุยกับโฆษกก่อนค่ะก่อนมาคุยกับสองคนนี้น่าจะตื่นเต้นมาก
หนูยังไม่ได้สอบเลยค่ะพี่กดดันจัง
โฆษกคะดิฉันอยากถามอันแรกเลยคือมันอาจจะได้รับ
การกระตุ้นจากข่าวนักบินต่างชาติที่มามันดูเท่ถ่ายรูปเจ๋งจังเลย
เราอยากมีบ้างคือไอเดียจริงมันมีต้นสายปลายเหตุมาจากอะไรคะ
ถึงรับสมัครรุ่นนี้เป็นรุ่นแรก จริงๆแล้วนะครับก็คือว่า
ปัจจุบันเนี่ยใน ในใน โลกเลยนะฮะสิทธิสตรีความเท่าเทียม นะครับผู้หญิงผู้ชาย ค่ะ
ควรจะต้องต้องมีเท่าเทียมกัน ที่ผ่านมาเนี่ยเราเรายังไม่มีนักบินหญิงที่ เป็นทหาร ค่ะ ค่ะ
นี่คือประเด็นหนึ่งที่เราเราให้ความสำคัญ
คือถ้าเป็นบินพาณิชย์เราเห็นแล้ว นักบินหญิงค่ะใช่ครับ
ประเด็นที่สองก็คือว่าในเรื่องของเป็นเรื่องของภาพลักษณ์
ในเรื่องของด้านศักยภาพของกองทัพ นะครับ ค่ะ
ในบางครั้งที่เราได้มีโอกาสฝึกร่วมผสมกับทางด้านมิตรประเทศเนี่ย
เขามีนักบินหญิงมา นะครับเราก็เลยของเราก็น่าจะมีบ้าง อ่
มันก็สะกิดใจนะ สะกิดใจหญิงไทย ใช่ครับใช่ครับ ฮะ
หญิงไทยอาจจะคิดเอ๊ะเมื่อไหร่กองทัพอากาศจะเปิดรับ

ฉันก็มีความสามารถนะอะไรอย่างนี้นะครับค่ะ
แล้วก็เลยทำโครงการนี้ขึ้นมาครับ
คือคนที่นำไอเดียนี้มาปฏิบัติเนี่ยคือพบเลยป่ะคะ?

คือต้องวาระท่านแล้วต้องตอนนี้แล้ว

นี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของกองทัพอากาศเลย

ของประเทศไทยเลยนะคะที่จะมีนักบิน ทหารหญิง

เป็นครั้งแรกแต่คำถามคือว่า
ถ้าแบบเราดูจากคนนอกนะคะอาจจะดูแคลนกันนิดหน่อย
นี่รุ่นเดียวป่ะคะคือแบบให้มันแบบบูมขึ้นมาน่ะ

ไม่ครับ ของเราทำเป็นเป็นโครงการ
แล้วก็โครงการนี้จะเป็นโครงการต่อเนื่อง สาม ปีครับ
แล้วก็กำหนดไว้ว่าเราจะรับนักบินปีละอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า ห้า คน

จนถึงที่เราคุยกันตอนนี้สมัครแล้วแปดคน

มีเวลาสมัครอีกสองวัน

ก็ตั้งแต่เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเย็นค่ะ

ใครจะส่งลูกส่งหลานใครจะส่งตัวเองเข้ามามาใช่ไหมคะ
คนนี้ค่ะแนะนำอย่างที่เปิดต้นรายการ

คือหนูแค่มาสมัครใช่ไหมลูก

แต่ว่าตามประวัติแล้วคุณสมบัติเนี่ยคือต้องเรียนการบินมาแล้วใช่ไหมคะ
จบวุฒิอะไรเขาไม่เกี่ยงถูกไหมคะท่านโฆษก
ต้องปริญญาตรีครับแต่ว่าไม่จำกัดสาขาวิชา
ไม่จำกัดสาขาวิชาแต่ปตรี ครับ
เอาเอิงก่อน เป็นใครมาจากไหนลูกเต้าเหล่าใครเรียนอะไรมา ค่ะ

ก็เอิงเรียนคณะสังคมศาสตร์สาขาจิตวิทยาคลินิกของมเกษตรศาสตร์

แต่พอดีว่าคุณพ่อเป็นนักบินก็เห็นมาตั้งแต่เด็ก
ท่านก็เป็นแรงบันดาลใจให้ในเรื่องนี้
แต่ว่าเราใกล้ชิดเราใกล้ชิดนักบินเราอาจจะอยากไปเป็นแอร์โฮสเตจก็ได้นะ อืมมัน

จริงแล้วคือถ้าคุณผู้ชมรู้จักน้องเออมากกว่านี้

เพราะฉะนั้นก็เลยอยากเป็นนักบินเหมือนคุณพ่อ

พอดีว่าคุณแม่กับเพื่อนที่สนิท เป็นนักบินทหาร อืม
คุณแม่เป็นอาหารเพื่อนก็เป็นนักบินอาหาร
ก็เป็นแรงบันดาลใจ

ใช่ค่ะ ใช่นั่นแหละ ไม่พ้นคนไกล ตัว ก็เลยกระตุ้นเอิงว่า
ก็เลยกระตุ้นเอิงว่าไปเถอะไปทางนี้เถอะใช่ไหมคะ
ตอนที่คิดจะเป็นนักบินเนี่ยคิดไหมว่ามันจะมาบรรจบ
ตอนที่เจเนอเรชันเราพอดีที่ทอจะเปิด
เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ไม่เลย
เพราะฉะนั้นตอนแรกที่คิดอยากเป็นก็คือนักบินพาณิชย์
นักบินนักบินดีกว่านักบินอะไรก็ได้

ไปอั้นมาจากไหนละเอิง โอ้

สถาบันการบินพลเรือนค่ะศูนย์ฝึกการบินหัวหิน

เป็นยัง เป็นสองร้อยชั่วโมงเห็นอย่างนี้
ดูเสียงตอบสิคะเป็น โอ้ยจำคัน
กี่ชั่วโมงนะ สองร้อย สองร้อยเนี่ยแปลว่าบินบินคนเดียวได้แล้วใช่ไหมสองร้อยค่ะ
ใช่ค่ะ มีชั่วโมงบินคนเดียวหรือเรียกว่าโซโล่หนึ่งร้อย ชั่วโมง
แล้วก็บินกับครูอีกหนึ่งร้อยชั่วโมงนะถ้าเอิงจำ ไม่ผิดนะ อ๋อ อ่า

หนูก็ตอนแรกก็อยากเป็นแอร์ฮอสเตจค่ะ
ใช่ไหมเขาต้องมาแนวนี้สิเออ คือคุณเนี่ยแบบใช่
อ่าแล้วไงต่อลูกเราเข้าใจกัน พี่แค่เตี้ยไปสิบเซน

แล้วก็คือก็เดินสายนี้มาตลอดค่ะพอ

ก็เลยไปสมัครเป็นพนักงานต้อนรับภาคพื้นดินค่ะ

เรียนคณะมนุษยศาสตร์ค่ะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เหมือนกัน

วุฒิไทยเลยค่ะ ไม่เกี่ยวเลย อ๋อ อ๋อ

แล้วยังไงอะ เราก็ตระเวนสมัครแอร์โฮสเตสใช่ไหมคะ ก็คือด้วยความที่ใช่ค่ะ
เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเรียนสายศิลป์มาก่อนด้วยค่ะศิลป์ภาษา

คือตอนแรกอะมองว่าอาชีพนักบินเนี่ยเป็นอาชีพที่เราไม่สามารถเป็นได้แน่นอน
เพราะว่าเราจบสายศิลป์มาเลยอะค่ะเราไม่ได้เก่งคำนวณอะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วก็พอสมัครแอร์ไปเรื่อยๆอะค่ะเรารู้สึกว่า เฮ้ยมันมันยังไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จนแบบพอเข้ามาอยู่ใน airline แล้วก็รู้สึกว่าอ้าว สายศิลป์ก็เป็นได้เหรออะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะคือสมัครแอร์ไปเรื่อยได้เป็นแอร์ยัง
เป็นพนักงานต้อนรับภาคพื้นดินค่ะยังไม่ได้เป็นแอร์

เข้าไปเข้าไปสู่ธุรกิจการบินแล้วเรียบร้อยอ่าแล้ว
พออันนี้เปิดเหรอ พออันนี้เปิดก็ เลยแบบเบน เอ่อไม่ไม่ค่ะไม่ใช่ตอนนั้นก็คือ
พอทราบมาว่าสายสิญจน์ก็เป็นได้ก็เลยเริ่มศึกษาค่ะ
ความรู้ว่าเราด้อยจุดไหนต้องเติมจุดไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็พยายามว่าเขาเป็นเนี่ยเขาไปกันยังไง
จนกระทั่งแบบมาเรียนที่สถาบันการบินพลเรือนเหมือนกันค่ะ อ๋อ

น้องกัน เราคลานตามกันมาเลย

โทษนะคะคือผู้หญิงเนี่ยเขาจะเข้าใจกันนะ
เวลาอยากเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินใช่ไหม

เข็มมันกระดิกออกไปทางนักบินยังไงอะ
ก็ เหมือนเราอยากเป็นด้วยไงคะ

เรามองอาชีพนักบินเป็นอาชีพที่เราเอื้อมไม่ถึงอะค่ะ

ใช่ แต่เรา ไม่คิดว่าเราจะเป็น ได้เรา แต่ที่ มันไปทาง แอร์เนี่ย

แต่พอพบว่าเรียนสายสินก็เป็นได้เฟ้ย

แล้วยังมีความรู้สึกอยากเป็นพนักงานต้อนรับ

เรียนมาขนาดนี้ก็ต้องเป็นนักบินดิค่ะพี่

คือเราแน่วแน่แล้วนะวันนี้ใช่ไหมคะ

อ่านแล้วความสูงสะกิดใจมาก

นักบินส่วนสูงคือที่สำคัญที่สุด
ต่ำสุดคือ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ถูกไหม หนึ่งร้อยหกสิบสอง

ทำไมต้องตั้งแต่หนึ่งร้อยหกสิบสองขึ้นไปคะ
ก็อันนี้มันก็เป็นเป็นส่วนสูงที่จะต้องต้องต้องมีความเหมาะสม
นะครับเพราะว่าในการนั่งนั่งเครื่องเนี่ยมันจะมี
จริง ๆ แล้วเนี่ยรายละเอียดเนี่ยเราวัดยิ่งกว่านั้นอีกฮะ
ส่วนสูงของของสรีระเนี่ยเราวัดแม้กระทั่งการนั่ง

เพราะไม่งั้นมันไม่ได้ปรับที่นั่งได้เยอะแยะอะไร
ไม่เหมือนรถเหรอคะ ไม่ครับ
ไม่ครับ ฮะ มันก็ต้องมีฮะมีสัดส่วนของของอย่างนี้เหมือนกัน เอามาเหรอคะ ค่ะ
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเท้าจะเหยียบเหยียบตัวกระเดื่องไม่ถึงนะครับ

เราก็รู้สึกว่าเราก็ ไม่น่าจะจะใส่ ส้นสูง

จะเอาหมอนหมอนหนุนหลังก็ไม่ได้นะครับ ค่ะอืม ค่ะท่านเอ๊ะ

ทีนี้สิ่งที่จะเข้าไปเนี่ยนะคะคือเขาเนี่ยณวันนี้เขาเป็นสองในแปดใช่ไหมคะ

ก็ในในการสอบเนี่ยเราแบ่งเป็นสองภาคนะครับ

เป็นความรู้พื้นฐานทั่วไป
เป็นคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษ
เป็นข้อสอบปรนัยจากละห้าสิบข้อ
แล้วก็คุณจะต้องผ่านร้อยละหกสิบของคะแนนเฉลี่ยทั้งหมด

รอบสองก็คือจะเป็นในเรื่องของการตรวจร่างกายด้วย
ด้วยแพทย์เวชศาสตร์การบินของกองทัพอากาศ
แล้วก็จะเป็นในส่วนของการทดสอบจิตวิทยาการบิน
ทดสอบองค์ประกอบหลักของบุคคล
ปฏิพันธ์ความคิดสมเหตุสมผล
ความมั่นคงทางอารมณ์ต่าง
นะครับแล้วก็จะปิดท้ายด้วยการสอบด้านพละศึกษา
การวิ่งการลุกนั่งการซิทอัพการดันพื้น
ถึงจะจบกระบวนการของรอบที่สอง
แปลว่านี่ต้องเป็นคนที่แบบแข็งแรงมาแล้ว

พอสมควรเอ้ยเจอวิดพื้นเอ้ย

สมมุติถ้าจะตกมันจะตกอะไรได้บ้างคะรอบสอง
คือถ้าตรวจเนี่ยอะไรจะตกได้บ้างคะ
ส่วนใหญ่เนี่ยน้องเขาที่ที่ที่มาถึงขนาดนี้นะครับ
จะมาตรฐานที่เขาได้ใบใบ medical มา
จะใกล้เคียงกับที่ที่ที่เราทดสอบ นะครับ อ๋อ

ก็มีต้องไป ตรวจร่างกายในในใกล้เคียงกับที่เราเราเคยทำ ใช่ค่ะตรวจ
ตรวจละเอียดกว่าสมัครเข้าทำงานปกติไหม

คือมันจะมีหลายอย่างมากค่ะ
อย่างเช่นตรวจร่างกายเนี่ยก็คือตรวจปกติทุกอย่าง เช็ค อ่า
แล้วก็ จะมีตรวจทางด้านจิตวิทยาการบินนะคะ อ่า

คืออย่าบีบแต่ไล่เครื่องบินคันข้างหรือไง

ถึงดูเรื่องเรื่องความมั่นใจการตัดสินใจ

บางคนเชื่อมั่นตัวเองสูงเราก็ไม่ต้องการ

ฉันทำได้ฉันไม่กลัวอะไรอย่างนั้นก็ไม่ได้

มือใช้ขาใช้ปากพูดหูฟังตาดู
ดูข้างนอก ใช้หมด นี่ตีกลองหรือเปล่าเนี่ย

แล้วเวลาที่เราได้ใบรับรองมาเนี่ย

ใช่ค่ะ ว่าเรารับ สภาพความกดดันได้แค่ไหน ใช่ ค่ะ

มันจะมีทั้งการสัมภาษณ์แล้วก็การใช้แบบทดสอบ

อะไรรู้สึกที่แบบเป็นแบบเป็นคำถามที่ท้าทายอารมณ์เราที่สุด

อ๋อเหรอคะ อ่าใช่เหมือนเรื่องคุณพ่อว่าเอ้ยเรากลัวฟ้าผ่า
แล้วก็บอกว่าแล้วอย่างนี้คุณพ่อปล่อยให้มาเรียนบินได้ยังไง
ถ้ากลัวฟ้าผ่าอย่างนี้แบบเออเหมือนลองดูว่าเราจะแสดงออกยังไง
ถ้าเกิดแบบว่าถูกกดดันหรือทำให้มีอารมณ์บางอย่าง

รู้สึกแบบเฮ้ยมันเหมือนกับเราไม่ได้เตรียมมาตอบใช่ไหม
แล้วเราโมโหป่ะ นิดนึง

อันนี้คือที่เอิญรู้สึกว่าอันนี้คือแปะ
ไม่มีค่ะ คือเป็นคนอารมณ์เย็นอยู่แล้วก็เลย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

เขาดูการแสดงออกว่าเราแสดงออกยังไงเรานิ่งไหม

เดี๋ยวช่วงหน้าสมมุตินะคะสมมุติถ้าเขาเป็นสองคนในห้าคนตามโคต้าที่ได้เข้าไป
สิ่งที่เขาจะเจอคุณผู้ชมค่ะ ไม่ได้มีกลีบกุหลาบโรยไว้รอนะคะ

คุณผู้ชมคะถามตรงๆคุยกับว่าที่นักบินหญิงของกองทัพอากาศ
รุ่นแรกค่ะกดดันเข้าไปสอบให้ผ่านนะ
โฆษกคะคือเขาสมมุติว่าถ้าเขาเข้าไปได้แล้วห้าคนนี้เรียนอะไรบ้างคะ ก็ นึกนึก
นึกอะไรไม่ออกต้องเรียนก่อนเลยนะฮะ
คือในหลักสูตรของที่ทุกคนจะต้องเตรียมที่จะเป็นในส่วนของข้าราชการสัญญาบัตรหญิง ค่ะ
หรือสัญญาบัตรทั่วๆไปเนี่ยก็ต้องไปเข้ารับการอบรมในส่วนของหลักสูตรโรงเรียนนายทหารผู้บังคับหมวด
เรียนรู้เกี่ยวกับแบบธรรมเนียมประเพณีของการที่จะเป็นทหาร การเป็นนายทหารสัญญาบัตรที่ดี อื
ก็จะอยู่ประมาณสัก สามเดือน สี่ เดือนนะครับหลักสูตรนี้ ค่ะ
หลังจากนั้นก็จะเข้าไปศึกษาเตรียมที่จะฝึกบินนะครับกับเครื่องฝึกก่อนที่จะไปบินลำเลียงตามฝูงที่ที่เขาจะไป
ก็จะต้องต้องไปฝึกบิน แต่ว่าก่อนที่จะฝึกบินเนี่ยจะต้องมีการฝึกภาคพื้น
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการฝึกยังชีพในป่า การโดดร่มพาราเซล
แล้วก็ไปเข้าสู่การเรียนรู้ระบบต่างของเครื่องบินที่น้องก็ต้องไปทำการบิน
ทั้งหมดเรียนเหมือนเวลาผู้ชายจะเป็นนักบินของกองทัพอากาศไหมคะ
ไม่เหมือนครับในส่วนของนักบินกองทัพอากาศที่เป็นผู้ชายเนี่ย
เราจะมาจากโรงเรียนในเรืออากาศ ที่ผ่านคัดเลือกเป็นศิษย์การบิน ค่ะ
แล้วก็จะต้องไปเข้าหลักสูตรศิษย์การบินที่โรงเรียนการบินกำแพงแสนนครปฐมค่ะ
เขาจะบินหนึ่งปี อันนั้นก็จะฝึกเข้มข้นนะครับฝึกพื้นฐานการบินต่างอืม
เพราะว่าบางคนที่จบมาจะต้องเป็นบินขับไล่

แต่ว่าเราช่วงนั้นเราเลือกไปได้เราก็จะจัดให้น้องศิษย์การบินที่เป็นผู้ชายเนี่ย

นั่นไงดิฉันนิสัยจับผิดมาเลยค่ะ
นั่นเห็นไหมคะแตกต่างเลยโคศก
คือผู้ชายเรียนเจ๋งกว่าเรียนเข้มกว่า
นี่ดูถูกดูแคลนเขาว่าเขาไม่ไหวกันเหรอคะ
ไม่ได้ครับอันนี้เป็นเป็นเป็นโครงการครั้งแรกที่เราทำขึ้น มานะครับ ค่ะ
ที่ผมเรียนไปแล้วก็เราเรากำหนดไว้แล้วครับ
ว่าจะให้น้องนักบินหญิงชุดนี้ไปทำการบินเป็นนักบินลำเลียง อื
ในส่วนของกองทัพอากาศเนี่ยเวลาแบ่งประเภทว่า
ฝูงบินทำหน้าที่อะไรเนี่ยนะคะมันมีมันมีหลายแบบใช่ไหมคะ เรา มีหลายแบบ

ขับไล่ ต่อไม่รู้จำได้แต่ขับไล่ว่าเท่มากนะคะ
ให้ไปเป็นทำหน้าที่เป็นนักบินลำเลียง
เครื่องที่จะใช้มันเป็นลักษณะไหนคะ?
ก็จะเป็น เป็นภารกิจในการบินขนส่งคนบินขนส่งยุทธภัณฑ์ ภารกิจนะคะ
หรือแม้กระทั่งการส่งกลับสายแพทย์ซึ่ง
ซึ่งเมื่อเช้ามืดวันนี้ สี่ร้อยสิบ ก็ไปรับ ที่จังหวัดน่านมา

ใช่ครับ ครับมีมีหลายมีหลายแบบนะเครื่องลำเลียงของกองทัพครับอ๋อค่ะ
ก็คงต้องเป็นในอนาคตครับ
นี่อยากแทนนะเออคือ
คือแต่ว่ามีการมองไว้เผื่อเหมือนกันใช่ไหมคะ?
ครับแต่อย่างที่ผมเรียนครับเบื้องต้นนี้เอาเป็นเอาเป็นลำเลียงก่อน นะครับ
แล้วเราก็จะมามาต่อยอดกันมาศึกษากันมาประเมินกันว่าเป็นยังไงบ้าง

สิ่งที่เป็นจุดตัดสินใจว่าเอาล่ะถึงแม้ว่าเราจะรับรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกที่เป็นผู้หญิง
แต่ว่าเราจัดให้เขาไปบินประเภทลำเลียงก่อนเนี่ยนะคะ
จุดตัดสินใจคืออันไหนเป็นสิ่งที่แบบตัดสินใจต้องแบบเอาไปฝูงบินนี้ก่อน
ไม่ใช่ไปขับไล่หรือต่อสู้หรือบูบูอะค่ะ
เรียนตามตรงครับว่านักบินขับไล่เนี่ยจะต้องมีการฝึกอย่างเข้มข้นนะครับ
พื้นฐานต่างๆ ยุทธวิธีการรบในอากาศ ซึ่งซึ่งจะต้องใช้เวลา นะครับ ค่ะ
อันนั้นจะต้องเป็นถ้าเกิดว่าต้องการอย่างนั้นจริงเนี่ย
เราคงจะต้องมีการปรับหลักสูตร นะครับในการในการที่จะต้องให้มีนักบินหญิงอ๋อค่ะ
เพื่อที่จะได้เป็นนักบินหญิงขับไล่ของกองทัพนะครับ
แต่เบื้องต้นเนี้ยเราก็มองกันว่าเนื่องจากเป็นครั้งแรกที่เราเริ่มเปิดเนี่ย ค่ะ
เราเลยเอาเป็นในเบื้องต้นมาชิมลางก่อนเอาเป็น ลำเลียงก่อน ซึ่งอันนี้
ซึ่งตรงนี้เนี่ยแผนที่โฆษกบอกเนี่ยน้องรู้รู้ไหมว่าเข้าไปจะบินอะไร
ก็พอทราบบ้าง ทราบอยู่แล้วว่าบินลำเลียง แต่บินเครื่องไหนก็ให้มันเป็นเรื่องของทางกองทัพ อ่าอ่าอื
แต่จริงเรานี่แบบเวลาเข้าไปเราแบบอยากถือหมวกใส่แว่นเท่ๆแล้วแบบ

คือเราตั้งใจยังไงตอนแรกที่อันนี้ขอถามต่อหน้าเลยนะคะเราตั้งใจขนาดไหน

หวังลึกๆว่าจะมีโอกาสได้บินขับไล่
อ๋อแต่พอเขาแจ้งว่าเฮ้ยไปบินฝูงนี้ก่อนอะ
บินอะ อืม อ๋อ เออนักเลงดีไหม พิซซ่า
หนูอะคะหนูอยากบินช่วยคนมากกว่าค่ะ

ถ้าสมมุติหนูอยากมาแนวนี้นี่หนูกึ่งบวกพยาบาลด้วยใช่ไหมในหัวใจ
อ่าแอร์ไงคะสไตล์แบบ ว่า เรียบร้อย น้องเอิง สวย เออ
เดี๋ยวนะคะถ้าสมมุติสมมุติเขาเข้าไปได้นะคะแล้วหัวใจเข้ามาด้านนี้
เรียนเสร็จแล้วออกไปบินพาณิชย์หรือเปล่า นี่เราเตรียมไหลไปพาณิชย์หรือเปล่า

อยากเป็นทหารอยู่แล้วด้วยไหมหรือแค่อยากเป็นนักบิน
ตอบมาอันนี้ไม่มีผลต่อคะแนน

ถ้าคนที่เขาฟังอยู่ไม่ได้เป็นกรรมการนะนะ
ค่ะอยากบินค่ะคือชอบเครื่องบินอยู่แล้ว
แล้วก็ครูสอนให้รักในการบินเพราะฉะนั้นพอทางนี้เปิด
มันเป็นโอกาสของเราอะค่ะ ใช่ อืมแล้วหนูและลูกเอิง คือ ใจเนี่ยคืออยากเป็นทหารหรือใจคือนักบิน

เป็นนักบินแต่เป็นนักบินทหารอะ คือมันมันจะไม่ฟุ้งฟิ้งเนาะ เออ เอ้คนน่าจะคุยด้วยยากเหมือนกัน อืม เอาก็เอาดีเหมาะกับเราดิ

คือไม่มีปัญหาคือทหารนักบิน

จบมามันไฟมันแรงอะจัด

ดีดีดีดีโอ้ยดีค่ะ มี
ยังต้องมีรอบสอบสัมภาษณ์ต้องนั่งคุยอะไรกันอีกไหมคะ

มีครับก็ต้องไปไปคุยกับทางที่ผมเรียนไปว่าจิตวิทยาการบินเนี่ย
ก็ต้องไปคุยกับนักจิตวิทยาของของเรา
อย่างอย่างที่เขาเล่าให้ฟังว่าเขาได้ผ่านมาแล้วได้ใบมา

พอเข้าไปถ้าเป็นกรรมการของฝั่งกองทัพอากาศเอง

บีบกว่านี้ป่ะคะคือบีบบีบอารมณ์กว่านี้ป่ะคะ

ในส่วนของสิทธิ์การบินของของเราที่เราปฏิบัติอยู่

เขาจะไม่ได้เรียนพร้อมกันกับเพื่อนที่เป็นผู้ชาย
ใช่ครับเขาจะเรียนเรียนต่างหากครับ ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนะคะอันนั้นก็เรียนโรงเรียนในเรือใช่ไหมคะ

คือจบนักเรียนในเรือปุ๊บเนี่ยที่เป็นเสกบินเนี่ย

เขาก็จะเข้าไปเรียนที่โรงเรียนการบินกำแพงแสน

แต่อันนี้เนี่ยถือว่าน้องก็มีประสบการณ์บินมาแล้ว ค่ะ

จะเป็นการบินตรงบินระดับบินเดินทาง

ซึ่งเป็นเน้นไปทางด้านการบินพลเรือน

จะเรียนรู้ในเรื่องของการบินผ่านแผลงเป็นยังไง

เพื่อเป็นพื้นฐานของของเครื่องบินทหาร

เดี๋ยวนะคะเข้าลำเลียงนี่ต้องมีผ่าแผลงด้วยเหรอคะ
ต้องรู้ครับนี่เป็นพื้นฐาน เกณฑ์มาตรฐานปกติของเรา

อยู่ แล้ว ใช่ อยู่แล้ว

ฝึกฝึกเปลี่ยนแบบกับเครื่องเล็ก

ตัวเองจะไปลงลำเลียงฝูงไหน
ถึงจะได้ไปบรรจุเป็นนักบินประจำกองของฝูงบินนั้น ค่ะ

ถึงจะเป็นใช้งานกับเครื่องลำเลียงประเภทนั้น

คือตอนนี้เนี่ยเราเป็นผู้สมัครสมมุตินะ

ก็ถ้าเกิดตอนนั้นยังไม่ได้สายไหนก็เอา
ก็ยังยังมีอยู่เนอะ

แต่ยังไงอวยพรนะคะให้ทุกท่านมี
ไหนมีโอกาสแล้วนะคะขอให้ทำให้ดีที่สุด
ขอให้ผลออกมาตามที่ปรารถนาอวยพรไปถึงอีก
หลายคนที่สมัครแล้วและจะสมัครด้วยนะคะ

ขอบคุณโฆษกค่ะ

โปรดติดตามตอนต่อไป